อีกหนึ่งคลิปวิพากษ์วิจารณ์กันมากเหมือนกันค่ะคุณผู้ชม
เป็นคลิปตัวตัวหมัดต่อหมัดหมัดแลกหมัดนะคะ
แต่ว่าจะไม่เกิดการวิพากษ์วิจารณ์ขนาดนี้
ถ้าไม่ได้ทำกันกลางถนน แล้วก็มีคนคอยเชียร์ด้วยนะคะ
ก็คือไม่ได้มีใครเข้าไปห้ามอะ ล้อม เชียร์ กัน ไม่ได้มีใคร เข้าไป ห้าม เชียร์ ใช่แบบว่าอะ
อาจจะเคยได้ยินคำท้าแบบตัวตัวไหมอันนี้ก็ตัวตัวแล้วมาอยู่รอบกัน

ต่อยไป ต่อยมา เสียง ดังต่อยกันจริงจังเลยนะเนี่ย

เหตุการณ์นี้นะคะคู่กรณีสองคน
ชายคนนึงเป็นชายรูปร่างสูงใหญ่
ส่วนอีกคนตัวเล็กผอมบางกว่า
วิ่งเข้าหาแล้วก็เตะต่อยกันอย่างอุตลุด
ท่ามกลางเสียงเชียร์ของคนดูที่ยืนอยู่รายรอบ
ก่อนที่จะมีรถยนต์คันหนึ่งแล่นผ่านเข้ามา

ขับรถมาคงงนะอ้าวทำอะไรกันอยู่
แต่กลุ่มนี้ก็เปิดทางให้นะคะคนดูที่เชียร์อยู่
บอกว่าอ้าวหลบเสร็จเริ่มต่อยกันใหม่ได้
สักพักชายตัวเล็กนะคะยกมือขึ้นห้ามชายตัวใหญ่
ก็เลยมีเสียงตะโกนให้หยุดต่อยแล้วก็จับมือกัน
นานนักก็ได้ยินเสียงแตรรถบีบดังลั่นตามมาค่ะ
นี่แหละค่ะก็มีเสียงแตรรถบีบเข้ามานะคะ
แล้วก็ถ้าได้ยินเสียงพูดคุยเขาก็จะมีแบบจับมือกัน
ขอโทษพี่เขาด้วยนะคะ
ซึ่งเพจดังก็ได้โพสต์คลิปนี้พร้อมกับระบุข้อความค่ะ
ตัวเพื่อนไม่เกี่ยวแต่ชาวบ้านเกี่ยว

วันหลังไปต่อยกันหน้าห้องน้ำนู่น ชาวโซเชียลได้เห็นคลิปนะคะ
ก็พากันวิจารณ์ถึงความไม่เหมาะสมที่วัยรุ่นเอาถนนสาธารณะ
มาทำเป็นลานประลองส่วนบุคคลแต่บางส่วนก็บอกว่าอะ
แบบนี้ดีลูกผู้ชายจริง อีกส่วนคิดว่าพฤติกรรมแบบนี้
น่าจะไปเป็นทหารนะคะ
อย่าต่อยเลย นะคุยกันด้วยความเข้าใจคุยกันด้วยเหตุผลดีกว่า
แรงดีแบบนี้ไปทำอย่างอื่นเถอะค่ะ
ไปทำประโยชน์กันดีกว่า ใช่นะคะ คนก็ดูกันเยอะนะ
ไปสนามมวยไงไปคือไปเป็นอาชีพเลยอาจจะแบบดีกว่า
ปกติเวลาเห็นอย่างนี้เขาก็โทรแจ้งตำรวจกันเนอะ ใช่
แต่นี่น่าจะมีที่มาที่ไปแหละอาจจะแบบว่านัดกันประลอง
ทะเลาะกันมาก่อนก็เลยตัวตัวไม่มีใครมาเกี่ยวนะ
แต่ก็ เสื้อยังไม่มีเลย ตัวตัวจริง อืม ตัวตัวไม่มีเสื้อ
นี่คุณเล่นมุกใช่ไหมคะ โอเค โอเค ไม่ก็เขาไม่ได้ใส่เสื้อ
น่ารักคุณผู้ชมให้กำลังใจคุณรัชพรด้วย